อ่าครับ ร้านซักผ้าค่ะเป็นร้านซักผ้ายี่สิบสี่ชั่วโมง
เดี๋ยวนี้มีเยอะใช่ค่ะแล้วคนร้ายเนี่ยไปก่อเหตุคือ
ยกเครื่องแลกเหรียญไปเลยอะนี่ค่ะ ใช่ค่ะ ตรงนี้นะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเช้าวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคมนะคะ ร้านซักผ้า ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ย่านลาดพร้าวแปดสิบเอ็ดนะคะเพจอยากดังเดี๋ยวจัดให้
แชร์ต่อมาจากผู้เสียหายอีกทีหนึ่งขณะมีกล้องนะคะ
ยังกล้าเลยนะคะคือยกทั้งเครื่องค่ะเดี๋ยวดูค่ะ
ยังดีนะในนั้นมีเงินไม่เยอะเท่าไหร่ แต่เขาบอกว่าเสียดายเครื่อง อุ้ยถอดไปแล้ว
ติดตั้งเครื่องได้แค่สี่เดือนอยากได้เครื่องคืนนะคะ
เจ้าของบ่อก็ไปแจ้งความเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้เตรียมกระดกกระดาษมาห่อด้วย
นาทีเดียวก่อเหตุแบบแป๊บเดียวมากนี่ค่ะ และคงกล่าวว่าออกไปจะได้ไม่มีใครเห็นว่าเราเอาอะไรไป
คิดว่าหอบผ้าหอบผ่อน แต่เอาจริงนะเดี๋ยวนี้เขามีกล้องวงจรปิดกันหมดนะแล้วไปแบบหน้าเปล่าอย่างเงี้ย
ก็ยังกล้าเนอะแต่ทีนี้ค่ะมีเจ้าของร้านซักผ้ายี่สิบสี่ชั่วโมงอีกรายหนึ่งซอยลาดพร้าวเจ็ดสิบเอ็ด
เอาคลิปจากกล้องวงจรปิดมาดูอ้าว เขาก็โดน ลักษณะคนก่อเหตุเหมือนกันเลยเป็นผู้ หญิงเหมือนกันเลยทำไมฮะ นี่เหรอ
ขโมยเครื่องแลกเหรียญอัตโนมัติไปหนึ่งเครื่อง นี่ค่ะ ก่อเหตุวันเดียวกันด้วย สามสิบเอ็ด มกราคม
แต่เป็นช่วงเวลากลางคืน ลาดพร้าวแปดสิบเอ็ดเนี่ยตอนเช้า ลาดพร้าวเจ็ดสิบเอ็ดตอนกลางคืน นี่ยกไปเหมือนกันเลยฮะ
โอ้โห ก็เลยไม่รู้ว่าคนเดียวกันหรือเปล่า แม่ แต่มันชัดมากอะภาพมันชัด มาก ใช่ค่ะ
อยู่ระหว่างตรวจสอบติดตามตัวคนก่อเหตุนะคะ ก็คงกะว่าเอาไปก่อนเดี๋ยวไปหาทางเอาออกเอาดาบหน้านะฮะ